ไปดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้อยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า รายนะครับ
ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันหก ขออภัยครับ สี่ร้อยหกสิบห้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะครับรวมแล้วเป็นเจ็ดสิบหกรายในขณะนี้
ขณะที่มีภาพแรกครับ ผมเองก็อยากเห็นแม้ว่าไม่ใช่คนในครอบครัวท่าน
ภาพแรกของท่านผู้ว่าสมุทรสาคร นะฮะที่ ลูกสาวเนี่ยครับ ค่ะ
แม้จะเป็นการมองผ่านกระจกแบบนี้นะฮะโอ้ก็ชื่นหัวใจแล้ว
คือนี่แหละครับเป็นภาพที่ลูกสาวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
มองผ่านกระจกเข้าไปเห็นคุณหมอเนี่ยกำลังรุมพูดคุยอยู่กับคุณพ่อนะครับ
ที่มานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับคือแบบเกือบเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ
อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ครบเดือนนะครับคือภาพนี้เนี่ยคุณหมอนิธิพัฒน์เจียรกุล
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรคคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
โพสต์เฟซบุ๊คเล่าอาการของท่านผู้ว่าวิทยาศักดิ์บอกว่า
ได้เข้าเยี่ยมใกล้ชิดเป็นครั้งที่สี่สวมชุดป้องกันลดลงแล้วนะฮะ
ไม่ต้องแต่งแบบเต็มเต็มที่เพราะอะไรเพราะตรวจถึงสามครั้งแล้ว
ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ในปอดท่านนะฮะแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกที่
ให้ท่านให้ลูกสาวของท่านผู้ว่าเนี่ยเข้าเยี่ยมผ่านห้องกระจกได้ด้วย
โดยท่านผู้ว่านะครับท่านยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ท่านนอนนิ่งฟังการพูดคุยของคุณหมอที่เล่าข้อมูลต่างนะครับ
ให้ผู้ว่าฟังทั้งความห่วงใยของสมาชิกในครอบครัวภรรยาลูกสาว
แล้วก็แจ้งความคืบหน้าผลการรักษาของตัวท่านนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็แผนการรักษาต่อไป คุณผู้ชมครับ ช่วงที่คุณหมอเล่าถึงความคืบหน้าของโรงพยาบาลสนาม
หรือว่าที่เรียกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครเนี่ยนะฮะที่จัดสร้างครบ สามพันหกร้อย เตียงนะครับ
เพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่รุกตรวจตรวจเชิงลุกลุกตรวจลุกตรวจตามโรงงานต่างๆเนี่ย
ที่พบเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยหลักร้อยหลักร้อยคนร้อยรายต่อวันเนี่ย
คุณผู้ชมฮะ หัวใจคนทำงานนะครับ คลื่นสมองของท่านผู้ว่าช่วงนั้นมันเปลี่ยนแปลงให้เห็นจากเดิมเลยนะ
นะฮะ คือแล้วก็มีน้ำตานะฮะเอ่อที่ดวงตาของท่านด้วย
อันนี้เป็นการบอกเล่าจากห้องที่ท่านพักรักษาตัวอยู่
ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้สื่อข่าวติดตามการทำข่าวของกระทรวงมหาดไทย
ขอฝากกำลังใจส่งกำลังใจไปนะครับแล้วชื่นชม
หัวใจของคนมหาดไทยจริงฮะ

ยังคิดเรื่องงานอยู่เลยขนาดตัวป่วยนะฮะ

ก็เลยแบบเต้นแรงขึ้น มานะครับ ครับอืม